คุณผู้ชมคะเบรกนี้มาที่คอนเสิร์ตกันบ้างนะคะ

วันนี้พี่ก๊อฟไม่มาเนอะแต่ว่าอยู่ในคอนเสิร์ตแน่นอน

แล้วก็พี่ตั้มสมประสงค์พี่อุ้ยระวีวันคุณผู้ชม

ปั่นจักรยานนะปั่นยอดบัตรคอนเสิร์ตนิดนึง

นอกจากจะมีเพลงเดี่ยวของแต่ละคนแล้วยังมีเป็นเพลงแบบจัดจัดเป็นคู่คู่จัดเป็นกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะแล้วก็ที่ไหนไหนนะคะก็เจอพี่ตั้มแล้วค่ะคุณมัมละครเน็ตคนสวยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยขอเมาส์มอยเคล็ดลับอารมณ์ดีกันสักหน่อย
แต่งหน้าตีสามตีสี่มาโปรโมทก็ไม่เหนื่อย

คุณแม่มัมค่ะกำลังออกเดทกับหนุ่มแล้วนะคะ

ใครกันคะ
พยายามจะไม่เครียดไม่พยายามไปคิดเรื่องที่มันลบ

ส่วนใหญ่เด็กก็จะเขินแล้วก็จะยืนเกร็ง
เด็กก็จะมีความรู้สึกอะไรนะฮะขนลุกค่ะ
อันนี้มาจีบจริงอะค่ะ

เพราะว่าเราไปทานข้าวด้วยกันแล้วบ้าง

ใช่ค่ะใช่ค่ะเขาตาบอด

เดี๋ยวจะบอกพี่มัมนิดนึงพี่มัมค่ะรายการเราไม่ได้เลทฉอฉิงนะคะ

แต่รุ่นนี้รับหมดเรื่องความ รักมีความสุขก็ทำไปนะคะ พี่ ค่ะ ใช่

แนะนำนอกจากช่อดอกไม้ก็พกยาดมยาลมยาหมองไปฝากพี่เขาด้วยแล้วกันนะคะ